มีเว็บมามาบอกมาบอกว่านะ
มีรถคว่ำตายหลายครั้งด้วย
เพราะว่ามีเว็บไซต์เนี่ย

นี่ขอบอกนะฉันก็ได้ฉันก็ได้อีเว็บนี้นะเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้
พอฉันดูเสร็จปั๊บคือมีคนส่งให้

คือมันดูแล้วพออ่านแล้วจริงเหรอ

อวบอิ่มสวยงามยังไขว่ห้างเปิดไปไขว่ห้าง

เรามีวิธีจะเสพข่าวทางอินเทอร์เน็ตยังไงเนี่ย

ตัวเองก็เป็นไงเห็นอะไรปุ๊บต้องตื่นเต้นในการแชร์ก่อนเพราะฉัน

คนที่ตกเทรนด์ เราเองก็เป็น เธอเองเหรอ ฉันไม่แช

มันต้องเปลี่ยนพี่เปลี่ยนตั้งแต่วินาทีแรกเลยว่าไม่ใช่

คุณจะต้องไม่รู้ว่าทุกวันนี้เลยแบบว่าเออ

กันกัน กัญชัย
พี่หนุ่มเนี่ยตัวแสบสุดเพราะวันหนึ่งไม่เป็นไรชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
แล้วก็จะดูว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะตื่นตนกจนวันหนึ่ง
น็อตวอลลี่บอกแกเคยดูเออ

มาเปิดใต้ต้นมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวตกใส่หัว

เดี๋ยวจะพาไปดูจิต
เราอย่าให้ความคิดมันไปก่อน
เอาจิตไปคุมความคิดให้ได้โอเค

อย่าอย่าให้น้ำตาลตกอย่าให้น้ำตาลตก
จิตบางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันถ้าช่วงน้ำตาลนางตกอะ
ไม่หรอกนางสวยงาม นี่น้องวิววันนั้น

พื่อนโทรมาเช็คข่าว จนสายร้อนแล้ว
ทำไมอะ ไม่โทรมาสักกริ้งจนนึกว่าไม่ห่วงแต่เวียแก้ตัวแทน
เขาว่าผมอยู่ไหนแคป
ก็คือหมายถึงว่าพอมีข่าวอย่างนี้